สำหรับคุณแม่ชมพู่อารยานี้ก่อนหน้านี้เขาไปเฉิดฉาย
ไม่ทำให้แฟนแฟนต้องผิดหวังเลยก่อนอื่นเล่าก่อน
ค่ะ เมื่อคุณแม่ชมพู่บินลัดฟ้าไปร่วมงานกูตูแฟชั่นวีค Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ อืม
แน่นอนว่าแฟชั่นไอคอนตัวแม่ของไทยเขาจัดเต็มครบสูตรอยู่แล้วทั้งคอสตูม
เซอรี่หน้าผมหัวจะหลดเท้าคุณผู้ชมดูเอาสวยขนาดไหนแม่ชมบอกว่างานเนี้ยนะ
จริงไปแบบชิลเตรียมการไว้พอประมาณแต่ว่าพอไปถึงหน้างาน
ปล่อยใจแบบชิลเลยจ้าปล่อยใจแบบจอยไปเลยและดีใจมากที่คนเนี่ย
คอนเทนต์ถ่ายรูปสไตล์แม่แม่เองก็ไม่ได้กดดันแล้วก็สนุกไปกับมันด้วย
ส่วนลูกค่ะโอ้ยเขาปิดเทอมอยู่เนาะช่วงนี้สนุกสนานมากเวอร์
หากิจกรรมทำกันไปเรื่อยน้องเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีตามวัยนะ
ทั้งสายฟ้าพายุรวมไปถึงไอ้เต้าแอบิเกลด้วย และคอนเทนต์ล่าสุด
หลายคนฮือฮามากก็คือคอนเทนต์ที่พ่อน็อตเนี่ยเขาลงอ่างอ่าง
คุณผู้ชมคอมเมนต์นี่ไฟลุกสุดโฟกัสไปที่พ่อน็อตคนเดียวเลย
แม่ชมเขาก็บอกว่าเออเขาก็เซฟของเขาอยู่คุณผู้ชมดูเอา

ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับแฟน
แล้วกันค่ะ
เราเป็นคนถ่ายค่ะ ค่ะ เออ ตอนถ่ายว้าวไหมคะแม่

เราเชียร์อยู่แล้วเรื่องโซเชียลเราคุมอยู่แล้ว
แต่พอกระแสมาอย่างนี้มันจะต้องมีต่อเนื่องนะ
กระแสดีนะ engage ดีด้วย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนานทีพอ

ดูแต่ภาพอินเสิร์ตเพราะว่าอ่างขาวมาก
ตายแล้วอ่างเขาลายหินอ่อน
แต่ก็มีคนแซวว่าอ่างขาวมากน่าจะแซวคุณพ่อ
มีกล้ามกล้ามเขามาแล้วนะเธอดูสิเอ้ยไม่เบานะคุณผู้ชมนะ อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะ จริง

เฮ้ยแม่แอฟเนี่ยเขามีหวานใจแล้วหรือเปล่า

ในฐานะที่เขาก็ทำงานอยู่ด้วยกันบ่อย
ก็บอกว่าเออเวลาชงกันในรายการ
มันก็ขำสนุกเนาะส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คุยอะไรกันมากมายหรอก
เชื่อว่าแม่แอฟเนี่ยเขาจะต้องเลือกคนที่ดีเข้ามาในชีวิตแน่นอน
ยังไงก็เคารพการตัดสินใจของเขาเสมอ

ไม่ได้คิดว่ามีหรือว่าไม่มี

แอฟเป็นคนแบบรักตัวเองรักปีใหม่

ก็เป็นอย่างที่บอกมันเป็นความบันเทิง
คืออะไรก็ได้ที่ ทำให้เขามีความสุขใช่เพราะชมว่า

ถ้ามันมีแล้วปวดหัวอย่ามี

ที่แบบเลือกคนดีเข้ามา แม่แอฟเขาก็ต้องเลือกคนดีอยู่แล้วเชื่อใจได้เลย